แต่นี่คุณผู้ชมอันนี้รถบรรทุกน้ำมันก็พลิกคว่ำที่จังหวัด เพชรชบุรี ค่ะ

คว่ำบนถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
บายพาสชะอำปราณบุรี ก็ฉีดอยู่พักหนึ่งคุณผู้ชมพอคุมเพลิงไว้ได้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปเจอคนขับ
ชื่อว่านายโกวิท โกวิทเนี่ยอายุสามสิบปีครับมีแผลโดนไฟไหม้
สาหัสนะน่าจะ โดนไหม้เยอะอยู่เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำเลย อืม
ตำรวจเขาสันนิษฐานว่าโกวิทคนขับเนี่ยน่าจะหลับใน รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำครับ ค่ะ
พอพลิกคว่ำปุ๊บโอ้โหไฟก็ลุกเลยฮะเพราะว่ามันน่าจะมีเปลวไฟสะเก็ดไฟ อืม
ขึ้นมาก็โดนน้ำมันเข้าไปคนขับก็บาดเจ็บสาหัสเดี๋ยวต้องรอให้รักษาตัวให้อาการดีขึ้นก่อน
จึงจะสามารถสอบถามถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ได้นะครับ